คุณผู้ชมไปที่ร้านขายของชำที่ชนบุรีนะฮะร้านนี้คนไปซื้อของเยอะ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
ถามป้าป้าป้าปีโป้อยู่ไหน
ขอซื้อปีโป้หน่อยก็เดินหายไปป้าก็ง่วนกับการขายของอยู่
จังหวะที่หนุ่มคนนี้ออกไปไม่ได้เอาปีโป้ไปนะ
ยกเหล้าไปหนึ่งรังขึ้นรถแล้วขับรถออกไปหน้าตาเฉย
ขโมยนี่ ขโมยครับป้าก็เห็นจากภาพนั้นน่ะ
กล้องวงจรปิดอะชัดเจนก็เลยนำภาพนี้ไปแจ้งตำรวจ
ตามจับผู้ชายคนนี้ทั้งสองคนที่มาขโมยเหล้าไปนะฮะ
เป็นผู้ชายอายุสักสามสิบถึงสามสิบห้าปีครับนะสวมเสื้อคอปก
ทางแล้วก็กางเกงมีแถบสะท้อนแสงเนี่ยคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงนะ
เดินเข้ามาจากนั้นปรีเข้าไปยกเหล้าหนึ่งรัง
รีบเดินออกไปสตาร์ทรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ก่อเหตุสองนาทีนะฮะเจ้าของร้านเขาบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดวันศุกร์ร้านเขาอยู่แถวตำบลหนองขาม
อำเภอศรีมราชาชื่อว่าป้าสุภากุลอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้าน
ก็บอกว่านี่แหละคนร้ายมันเข้ามาป้ายืนขายของคนเดียวที่เคาน์เตอร์
ลูกค้าคนอื่นก็กำลังเลือกซื้อของกันอยู่นะฮะ
แล้วชายสองคนนี้มาจอดรถหน้าร้านถามป้าป้าขนมปีโป้อยู่ไหน
ป้าก็เอาข้างในเดินมาหยิบเลย อยากกินปีโป้ เออมันปีโป้ปกติ
ในตู้ก็มีเขาก็เดินเข้าไปป้าก็ชี้ให้
สองคนนี้ก็เดินเข้ามาในร้านระหว่างนั้นคนร้ายฉวยโอกาส
ขโมยเหล้าหนึ่งรังไปคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นขโมยนะ
ผู้ชายคนนี้ก็ยกเหล้าหนึ่งรังเดินออกไปที่หน้าร้าน
ตอนแรกป้าเห็นแล้วคิดว่าเขาคงเอาของไปวางไว้ก่อน

ที่ไหนได้ขี่รถหนีไปพร้อมกับเหล้าหนึ่งรังเลยครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แงะไปหายายแงะไปหายายยายก็
เอ๊ะ เอ๊ะมันเป็นอะไรไม่มาเคาน์เตอร์ทีนี้มันก็วิ่งวิ่ง

โทรไปอย่างเงี้ยโทรไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วทีนี้ยายก็คิดว่าจะมาไว้โต๊ะนี้ใช่ไหม ไม่ไว้โต๊ะนี้ทีนี้มันก็มานี่เลย อ่า
ก็มานี่รถรถจอด รถจอดหันตูดไปงี้ แล้วก็มัน ครับ
หันหน้าไปงี้มันก็ใส่รถเลยแล้วมันก็บิดไปเลย
ป้าก็ยกรังเหล้าจำลองเหตุการณ์ให้ดูเลย
ยกเหล้าออกมาป้าก็รีบวิ่งตามแต่มันก็ไม่ทันนะป้าคือหวัง

รวมทั้งให้สื่อช่วยกันหน่อย

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ